อีกเรื่องหนึ่งโอ้โหหลอกได้หลอกเอาหลอกอยู่นั่นแหละนะฮะ
นี่กลายเป็นพาดหัวข่าวด้านหลังของเราฮะ
สาวแสบฮะตุ๋นครูวัยเกษียณให้นำเงินไปฝังดิน
แล้วก็สูญเงินไปกว่า สามสิบสาม ล้านบาท
หลอกล่อด้วยวิธีนี้คุณผู้ชมฮะบอกว่าอยากขายที่ดินแปลงนี้ได้ใช่ไหม
เอาเงินมาฝังดินไว้แก้เคล็ดหน่อยฝังไว้นานฝังไว้เป็นปีหน่อย
เดี๋ยวจะขายที่ดินได้และทีนี้สาวแสบคนนี้
คือเขาปลอมตัวเป็นอีกร่างหนึ่งก็คือเป็นแม่ชี
ให้คำปรึกษาบอกเอามาฝังไว้เอาเงินมาฝังไว้นานนะ
ไม่ต้องขุดออกนะแต่ทีนี้สาวแสบคนนี้แหละใช่

ใช่เพราะว่าตอนทำพิธีเขาจะบอกเลยว่าเจ้าของเงินเนี่ย

ฝังเป็นล้านยิ่งดีเดี๋ยวที่ตรงนี้จะขายได้ในฉับพลัน
หลอกชาวบ้านชาวช่องให้ทำพิธีแบบนี้
ผู้เสียหายคนแรกที่มาเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟัง

ในตำบลเกาะโพอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะฮะ
ท่านก็ปลูกบนบ้านปลูกบนที่ดินกว่าสิบไร่
ท่านก็มีที่ดินที่นาแล้วก็มีรถเกี่ยวข้าวให้เช่านะ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนางกุ้งครับ
กุ้งอายุสามสิบห้าปีเป็นคนอำเภอปากพลี
โดยคุณครูท่านนี้บอกว่ารู้จักนางกุ้งมาตั้งแต่ปีห้าสามและสิบกว่าปีแล้ว
เพราะว่านางกุ้งเป็นเมียของคนขับรถเกี่ยวข้าวของครูนี่แหละ
แล้วก็แนะนำให้รู้จักแม่ชีมาลี
ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครนายกเมื่อปี สองพันห้าร้อย
อ้างว่านางกุ้งอ้างนะบอกว่าฉันไปดูดวง
และแม่ชีเนี่ยทำนายดวงแม่นมาก ครู ฉันอยากให้ครูเนี่ยไปดูดวงกับแม่ชีหน่อย
และได้ข่าวว่าครูกำลังจะขายที่ดินใช่ไหม
ถ้าครูจะขายนะครูขอเลยขอให้แม่ชีช่วย
นี่แม่นจริงนางกุ้งบอกกับครูแบบนี้นะ
จากนั้นนางกุ้งก็เริ่มชักชวนให้ครูไปซื้อที่ดิน
เพื่อขายต่อให้กับผู้หญิงคนหนึ่งรวมทั้งหมดสามสิบสามแปลง
มาลงทุนในการซื้อ สามสิบสาม แปลงจำนวน สี่ร้อยสิบห้า ไร่
แล้วก็จ่ายเงินค่ามัดจำรวม ยี่สิบสาม ล้านบาทคุณ
ครูก็หลงเชื่อนางกุ้งกะว่าถ้าซื้อที่ดินจากเจ้าของเดิม
แล้วไปขายต่อเนี่ยโอ้โหกำไรมหาศาล

กุ้งไม่เคยเอาโฉนดที่ดินมาให้ครูดูเลย
แต่ทีนี้ระหว่างปี หกสิบ ถึงปี หกสิบสี่ นะฮะ
คุณครูก็ได้รับคำแนะนำจากแม่ชีต้องบอกแบบนี้
ไม่เคยเจอหน้าเจอตาแม่ชีนะ โทรศัพท์คุยกันเท่านั้น อืม
แม่ชีแนะนำให้ครูเอาเงินใส่ถุงฝังลงในดินเพื่อแก้เคล็ดซิ
ช่วยให้ที่ดินตรงนั้นซื้อง่ายขายคล่อง
ทีนี้ครับโอ้โหการดำเนินการทั้งหมดนะแม่ชีบอกแบบนี้
ต้องให้กุ้งเขาทำนะครูต้องให้กุ้งเขาทำนะฮะ
และทีนี้ครับ ครูก็มีการทยอยนำเงินให้กุ้งด้วยทำด้วยนะ
ไปฝังไปฝังตามที่ดินตรงนี้
รวมแล้วฝังทั้งหมดห้าสิบครั้ง

เพราะแม่ชีแนะนะยิ่งฝังมากยิ่งได้นะฮะ
มี สองถึงสาม ครั้งที่ฝังเงินสูงถึง หนึ่ง ล้านบาท
รวมเงินที่ฝังใต้ดินเนี่ยนะคุณสิบล้านบาท
แล้วก็บอกว่าแม่ชีเนี่ยห้ามห้ามครูขุดดินขึ้นมาจากดินเอง

ถ้าจะเอาเงินขึ้นมาจะต้องทำพิธีก่อน
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาปีหกห้าเนี่ยฮะ
คุณครูบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องการใช้เงิน
ส่วนที่ดินที่กุ้งจะไปลงทุนกันอะไรอย่างนี้

ทีนี้ครูต้องการใช้เงินก็โทรหาแม่ชีอีกนะครับ
แม่ชีบอกว่าต้องให้กุ้งเขาเป็นคนขุดเงินขึ้นมาเท่านั้นนะ
ครูห้ามทำเองนะครูขุดเองไม่ได้นะ
ทีนี้คุณครูนะก็ติดต่อนางกุ้งให้มาขุดหลุมนำเงินขึ้นมา
แต่นางกุ้งเนี่ยพอขุดเสร็จไม่ให้ครูแกะถุงออกนะครับ
แล้วก็อ้างบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาไปฝังอีกหลุมหนึ่งก่อน

คุณขุดจากหลุมเดิมเดี๋ยวไปฝังหลุมใหม่ก่อน

แล้วครูให้เอามาแกะห่อเงินออกภายหลังนะ
คือเหมือนกับก็เป็นการยื้อแหละยื้อให้นานที่สุด
ทำพิธีอีกสักนิดนึง โอ้โห เออ
สุดท้ายเรื่องแดงขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะพอจะให้นางกุ้งแกะห่อเงินออก
เออเอาเป็นไง ถึงวันเวลาที่จะต้องมาขุดแล้วมาแกะห่อเงินออก
เป็นไงคะ นี่ไง นางกุ้งไม่มาสักทีฮะ
ทีนี้คุณครูบอกว่าไม่ไหวแล้วอยากใช้เงิน
ก็เลยให้ตำรวจสพปากพลีมาขุดให้
ขุดขึ้นมานะคุณนะนี่เป็นอะไรไม่รู้ต่างนานา

หินเอ่ยกระดาษเอ่ยส้มโอจะเน่าแล้วเอ่ย

ส่วนเงินที่มีเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย
อยู่ในถุงใต้ดินหายไปหมดแล้วครับ
หายไปหมดจริงเอาฟังเสียงครูหน่อยฮะ เรื่องฝังเงินนะคะเวลาเราจะไปซื้อที่เวลา
กุ้งเนี่ยเขาจะไปซื้อที่เนาะบางทีที่เนี่ยมีปัญหาเหมือนกับว่าเขาบอกมาราคาที่แพง แล้วแม่ชีก็บอกว่าเขาจะทำให้ให้ซื้อได้ถูกโดยการเอาเงินฝัง ค่ะเงินฝังแล้วก็เรา อืม
ก็เอาเงินเนี่ยห่อให้นางกุ้งแล้วนางกุ้งก็เอาไปฝังเขาให้นางกุ้งเป็นคนฝังด้วยไม่ให้เราฝังค่ะ แล้วเราได้ยืนดูไหมตอนที่เขาฝังหรืออะไร

แม่ชีน่ะจะโทรบอกว่าให้เราเนี่ยเอาตังค์ให้กันแล้ว
ให้เราหันหลังกลับเลยไม่ต้องมัวมาคุยกัน
นี่แหละครับครูก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ
นอกจากนี้นะพอเรื่องนี้มันแบบ น่าสงสัยนะคุณนะ
ระแคะระคายขึ้นมาเนี่ยมีชาวบ้านเนี่ย
ที่ตกเป็นเหยื่อหลายคนที่ถูกนางกุ้งเนี่ย
อุบายเดียวกันในการหลอกเงินเนี่ยนะครับ
บอกว่าให้เอาเงินไปฝังหรือนำไปให้แม่ชีเนี่ย
ทำพิธีบ้างแหละแล้วก็สูญเงินไปเป็นแสนเหมือนกัน
นี่คือนางกุ้งนะคุณนะทีนี้ครับมีความพยายามในการสืบนะว่า
นางกุ้งกับแม่ชีเป็นกวนเดียวกัน
เป็นแก๊งเดียวกันเป็นขบวนการเดียวกันหรือเปล่า

สืบไปสืบมาไม่ใช่กวนเดียวกันคุณ

หนักเลยนะคุณนะ ใช่ฮะแม่ชีไม่เคยมีตัวตนมาก่อน ตัวเองเป็นสองตัวละครอะ
เพราะว่าผู้เสียหายทุกคนคุยแต่ทางโทรศัพท์เท่านั้น
แต่นางกุ้งเนี่ยโอ้โหเขาเรียกเป็นอะไรนะ
เป็นนกต่อตอนแรกชาวบ้านนึกว่าเป็นนกต่อ
ปรากฏว่านางกุ้งเนี่ยนะฮะคือแม่ชี
น่าจะใช้แอปพลิเคชันดัดเสียงตัวเอง
อ้างเป็นแม่ชีคุยโทรศัพท์หลอกผู้เสียหาย
มาโดยตลอดทั้งหลอกครูเกษียณทั้งหลอกผู้เสียหายคนอื่น

รวมๆตอนนี้มูลค่าความเสียหายอาจจะถึงร้อยล้านบาทด้วยคุณ
เพราะชาวบ้านแต่ละคนนะบางคนสูญเงินไปสามแสน

ตอนนี้เริ่มมีชาวบ้านและผู้เสียหายรวมถึงครูแจ้งความไว้แล้วด้วยนะฮะ
ความคืบหน้าทางคดีด้านพันธ์ตำรวจโททศพรสอนบุตร
สารวัตรเวรสพปากพลีนะฮะเปิดเผยบอกว่า
เกษียณผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งความแล้ว
เมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนั้นวันที่ สิบแปด มกราคมทางตำรวจลงพื้นที่
ไปยังบ้านและก็ที่ดินของครูเพื่อตรวจสอบหลุมที่ขุด

เพื่อเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานเอาเท่านั้นนะฮะ
โดยได้บอกกับทางผู้เสียหายบอกว่าถ้ามีความประสงค์จะดำเนินคดี
ระบุให้ชัดเจนว่าให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะคดีนี้การช่อกงถือว่าโอ้โหช่อกงหนัก
ผู้เสียหายต้องนำหลักฐานมาให้ตำรวจในการตรวจสอบทั้งหมดเลยคุณ

แล้วก็ตอนนี้มีการนัดสอบปากคำผู้เสียหาย
ในวันนี้แหละครับช่วงบ่ายสองโมง
คาดว่าน่าจะมีชาวบ้านชาวช่องคนอื่นที่ถูกหลอกเนี่ยโอ้โห
ทั้งโดนนางกุ้งแล้วก็ปลอมตัวเป็นแม่ชีเนี่ย
หลอกให้ไปฝังดินไว้แบบนี้คุณ
คิดว่าหลอกครูไปได้เป็นสิบสิบล้าน

นางกุ้งจะได้เงินไปเท่าไหร่แล้ว เออนะครับ อืม
นี่ก็เป็นเรื่องของมิจฉาชีพอันนี้เป็นข่าวใหญ่นะ
เดี๋ยวเราต้องตามคดีนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบความคืบหน้ากันด้วยนะฮะ